ลัยนิดนิรันดร์แตงโมนิดาเมื่อวานนี้เป็นวันสุดท้ายใช่ไหมคะ
คือกลุ่มของคุณแตงโมนิดามีหลายคน
หนึ่งในนั้นก็คือคุณไอซ์ลูกสาวของนครด้วย
แต่เขามีปัญหากันค่ะระยะหลังเนี่ยนะคะ
แล้วรู้ไหมคะว่ามีปัญหาไม่คุยกันถึงหกปี
แต่เขามีการเคลียร์ใจกันก่อนที่คุณแตงโมนิดาเธอจะเสียชีวิต
ดูสิคะแล้วเมื่อวานนี้มีการร้องเพลงนะคะ
มีการร้องเพลงแด่เธอที่รักของวงเคลียร์
ให้กับคุณแตงโมเพื่อเป็นการอำลาเพื่อนเป็นครั้งสุดท้ายด้วย

ติดตามตอนต่อไป